คุณผู้ชมครับก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับงวดต่อไป
และตอนนี้กระแสของท้าเวสวันยังมาแรงอยู่นะครับ
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

นี่คือที่สำนักสงฆ์แห่งคันสูง
มีพิธีรำบวงสวงท้าเวสุวรรณอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ
มีนางรำหนึ่งคนร่ายรำประกอบเสียงเพลงครับ

ท้าเวสสุวรรณที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
มาขอพรขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง
หลังจากจบพิธีรำบวงสวงแล้วนะครับ
นางรำก็มาล้วงหายจับลูกปิงปอง

นางรำค่อยล้วงออกมาค่อยลูกค่อย
ค่อยนี่ล้วงออกมาแล้วนะครับ
จะเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมต้องดูกันเอาเอง
ชาวบ้านที่มากราบไหว้ลุ้นกันว่า
มีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ

เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยอายุสักประมาณห้าสิบปีนะคะ
เขาฝันเห็นพญานาคตัวสีเขียวเนี่ยเลื้อยมาจากลำทาน
เลื้อยลงไปในลำทานแล้วไม่ได้ฝันคนเดียวนะคะ
ลูกค้าที่มาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้คุณผู้ชมฝันเหมือนกันเลย
เห็นพญานาคเขาก็เลยตัดสินใจไปซื้อรูปปั้นพญานาคมาวางไว้

คุณผู้ชมมันยังไม่จบแค่นั้นตอนทำพิธีบวงสวงคุณผู้ชมดูนะคะ
มีเจ้าพิธีสองคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ทำพิธีไป
กลางวันคุณผู้ชมกลางวันพระอาทิตย์ร้อนเลยนะคะ
เกิดเหตุการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดลองดู
ตอนทำพิธีเนี่ยแดดร้อนจ้าเลยเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกรดนะ
แต่พอเสร็จพิธีปุ๊บฝนเทลงมาเลยค่ะ
ฝนตกมหาใหญ่เลยนะคะทีนี้เจ้าพิธีเขาก็เลยเข้าไปกราบที่องค์พญานาค
พอไปกราบองค์พญานาคลุกขึ้นยืนรับน้ำจากปากพญานาค
ปรากฏว่าฝนหยุดตกเฮ้ย ฝนหยุดตก
สร้างความประหลาดใจให้กับคนที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ต่างจับกลุ่มคุยกันหาเลข
หาเลขค่ะของมันต้องมีนะคะ
ไปหาเลขที่องค์พญานาคหาเลขปลายหางประทัดที่จุดในพิธี
เลขอะไรคุณผู้ชมดูเองหน้าจอนะคะเออแต่มันก็แปลกนะคะ
เลขที่เขาบอกว่าได้มาจากองค์พญานาคกับปลายหางประทัดเนี่ยมันไปตรงกันพอดี
ตรงกันด้วย จากองค์พญานาคมาดูจอมปลวกที่ร้อยเอ็ดบ้างฮะ ใช่ค่ะ
พูดถึงจอมปลวกเนี่ยเป็นของคู่กันกับนักเสี่ยงโชคเลย
แป้งต้องมาผ้าสีต้องมีผูกไปทาไปครับ
นี่จอมปลวกที่เต็มไปด้วยคราบแป้งฝุ่นสีขาวฮะ
ด้านล่างฐานจอมปลวกจะมีผ้าเจ็ดสีผูกอยู่คุณผู้ชมน่าจะเห็น
ตั้งอยู่หน้าพระพุทธรูปในวัดศรีสะอาดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่ประชาชนก็ที่พกแป้งมานะโรย โรยไปทาไปทาไป
แล้วก็ดูว่าเอ๊ะเห็นอะไรหรือเปล่า
ตัวเลขที่เห็นเนี่ยเห็นแตกต่างกันออกไปครับ
ใครตาดีก็ได้ไปตาร้ายก็อดเห็นไปนะฮะ
แต่จะมีเลขอะไรบ้างฟังจากชาวบ้านดีกว่า ค่ะ
พอได้เลขกันไปแล้วก็ออกจากวัดไปหาแผงเลย
มีแผงไหนมาขายบ้างก็ไปซื้อกันนะฮะ